สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชนะคะสวัสดีครับสุภาษาลามากัดกันให้สบัดกับเราสองคนในคู่กัดสบัดข่าว

ชึกชึกเออ มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับความสนุกสนานรออยู่
แต่ข้อมูลข่าวสารเราก็มีนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
กับมาตรการต่างของทางภาครัฐ
วันนี้นะคะเป็นเรื่องของโครงการคนละครึ่ง
โอ้โหใครที่พลาดโครงการหนึ่งโครงการสอง
ไม่ต้องเป็นห่วงโครงการสามรับไปเลยเต็มนะ
คุณผู้ชมครับบอกแบบนี้นะ
โครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยเขายังคงเปิดให้ประชาชนนะฮะ
สามารถเข้าไปสมัครกันได้อยู่นะ
พิมพ์ภาษาไทยเลยนะคนละครึ่งเจอทันที
เขาบอกว่าสิทธิ์ตอนนี้ยังเหลืออยู่ประมาณสักห้าแสนสิทธิ์ได้นะครับ
หากประชาชนคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครเลยนะ
ก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน

กว่าจะครบยี่สิบแปดล้านสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์
บอกอีกครั้งนะคนละครึ่งพิมพ์คำว่าคนละครึ่งเจอทันที
เหลือตั้งห้าล้านสิทธิ์รีบสมัครกันเข้าไปหน่อยนะคะ
พิเศษมากเลยที่อยากจะให้สมัครกันก็เพราะว่า
ใครที่จะสมัครเฟสนี้เฟสที่สามเนี่ยค่ะคุณจะรับเงินเข้าระบบเป๋าตังไปเลย
บาทค่ะคือผู้สมัครรายใหม่เนี่ยจะได้เงินจากรอบที่หนึ่ง
จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท รอบที่สองเดือนตุลาคมเขาก็ได้ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณเป็นคนสมัครใหม่ค่ะ
คุณไม่ได้ผ่านรอบหนึ่งรอบสองมาคุณเข้ารอบสามเลย

บาทปึ้งปึ้งปึ้งและสามารถใช้เงินจำนวนนี้ไปได้จนถึงสิ้นปีเลย
บอกแบบนี้นะคือโครงการนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่ได้เข้าร่วม
คือไม่ได้ประสงค์อยากจะเข้าร่วมผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ถ้าใครอยากจะเข้าไปใช้ให้รีบเข้าไปแล้วกัน
จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเรานะครับ
ส่วนเรื่องที่เราจะต้องอัปเดตทุกวันก็คือเรื่องของตัวเลขโควิดสิบเก้านะคะ
เอาวันนี้มาดูกันสักหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ติดเชื้อ
คนที่รักษาหายแล้วเป็นตัวเลขอย่างไรบ้าง
ผู้ที่ติดเชื้อวันนี้นะคะ เก้าพันแปดร้อยหกสิบหก ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบห้า รายเห็นไหม รักษาหายเยอะกว่านะ ครับ คือจะบอกแบบนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับถึงแม้ว่าจะเห็นตัวเลขเนี่ยตอนเนี้ยต่ำ
กว่าหมื่นแล้วแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าอันตรายอยู่สำหรับตัวเลขประมาณสัก เก้าพัน แปดพัน ก็น่ากลัว
เพราะมันสะสมหลายหลายวันไง ใช่ใช่แล้วโดยเฉพาะการที่เราเห็นตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ย
ยังมากกว่าหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยสองรายมันยังเป็นแบบนี้อยู่ทุกวันอยู่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นกาดอย่าตกค่ะ นี่ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ โอ้โห สุภัสรา โอ้ย โอ้ยหนูหนูโอ้ย
วัยรุ่น อย่าทำแบบนั้นเลยลูกเอ้ยการแก้ไขปัญหาด้วยการใช้กำลังเนี่ยมันไม่ถูกนะ
จริงแต่ดูแล้วก็สงสัยนะเหตุเกิดมันมาจากอะไร
เพราะฉะนั้นช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อยากจะบอกแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาด้วย

ณวินาทีนี้อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน

อะก่อนที่ผมจะเล่านะบอกไว้ก่อนแท็กซี่ดีๆก็คงมีเยอะนะแต่เรื่องของเรื่องพี่คนนี้เขาเป็นคนขับแท็กซี่
แล้วอารมณ์ร้อนมากถือมีดมาจะทำร้ายหนุ่มขับแกรปก็คือคนส่งอาหารนั่นแหละ

จะเข้าไปแทงอย่างเงี้ยแต่อีกคนนึง
พอหนุ่มแกรปฟู้ดถือมือถือถ่ายเหตุการณ์เขาเอาไว้
แล้วเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเป็นการเปิดไฟเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยว
ลักษณะก็คือหัวร้อนจากการขับรถบนท้องถนนนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ขอโทษก็แล้วก็ไม่ดีขึ้นลักษณะโอ้โหจะเอาเรื่องให้ได้อะคุณสุภัสรา
เนี่ยค่ะแล้วหนุ่มแกรปเขาก็พยายามจะถอยถอยถอยแต่พี่เขาก็ตามตามตามมาแบบนี้นะคะ
อ่าเหตุการณ์นี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดอยู่ที่ถนนอะไร
แต่อยู่ในพื้นที่ของสนพญาไทยกรุงเทพนี่แหละ
คือหลังเกิดเหตุหนุ่มแกรปเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความที่โรงพัก
คู่กรณีคนขับรถแท็กซี่ก็ไปเจอกับตำรวจด้วยเหมือนกัน
แต่ทีนี้ตำรวจเขาไม่รับแจ้งความนะคุณ

ก็คือลักษณะวิ่งไล่วิ่งไล่กันเฉยแต่ยังไม่ได้โดนกัน

นะหลักฐานก็มีอยู่ว่ามันเกือบจะมีเรื่องแล้วอะ

ถ้าไม่รับแจ้งความเอาไว้แล้วจะรอให้เหตุมันเกิดก่อนเหรอ

เอาตำรวจก็เลยให้ยอมความกันไป

ถูกอะคลิปนี้นะครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
แล้วก็มีข้อความเขียนเอาไว้เนี่ยยาวเป็นพลึดแบบนี้

ยิ่งขับรถสาธารณะเบาลงหน่อย
ผิดถูกใช้อารมณ์แก้ไขปัญหา
ถ้าใช้อารมณ์แก้ปัญหามันมีแต่พังกับพัง
ก็คือเรียกได้ว่าต้องค่อยพูดค่อยเจรจากัน
มาแสดงอาการหัวร้อนแบบนี้เรื่องมันจะไปกันใหญ่
เผลอเดี๋ยวพี่คนที่ขับรถแท็กซี่อะ

หมดอนาคตขับแท็กซี่ไม่ได้ไม่มีรายได้ไปอีก
โอ้โหจนเครียดแล้วต้องไปกินอะไรก็ว่ากันไป
แต่อย่างนี้เรื่องของความหัวร้อน
ยังไงซะต้องเบาลงหน่อยนะ
ถ้าเกิดจากอุบัติเหตุที่เขาบอกว่ามันไปเฉียวชนกันจริง
เฉียวชนถ้าเกิดแผลของรถเนี่ย
ก็ลงมาพูดคุยกันหรือว่าเรียกประกัน
เคลียร์กันให้จบว่าจะจ่ายอะไรกันเท่าไหร่
โอ้โหอย่าถึงขั้นต้องใช้อารมณ์กันเลยค่ะ

เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วบอกให้ดูเนี่ย
เป็นห่วงพี่เขานะไม่ได้เอามาประจงประจานอะไรกันหรอกนะ
ค่ะส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ
พ่อหนุ่มคนหนึ่งค่ะเขาก็มีนัดไปฉีดวัคซีนนั่นแหละ
พอเขาไปฉีดวัคซีนเขาบอกว่าเขาอยากได้คอนเทนต์
ติ๊กต๊อกก็เลยทำคอนเทนต์ด้วย
และคอนเทนต์ของเขาคือไปถามคุณพยาบาลที่ฉีดวัคซีนว่า
พี่ครับผมเล่นว่าวได้ไหม

หมอแล้วแล้วมันมันมัน
ไหมเนี่ย คืออะไรนะ

ผมอยากรู้อะ หมายถึงอะไรกีฬา
แบบ กีฬามือ

พ่อ

ไม่มีไม่มีแฟนอะ อืมไม่มีแฟนก็หาเวลาทำอย่างอื่นสิลูกอย่าไปหมกมุ่น

แต่แต่คุณอามดิฉันดิฉันติดใจอยู่ประโยคนึง กีฬามือ ยังไง

กีฬามือคืออะไรคะอุ้ย
คงใช้มือในการแข่งขันกัน
คือคือมันเรื่องราวเนี่ยนะฮะ

ไปพูดจาอะไรอย่างนี้มันดูแล้วแบบแม่หวัดเสียว
เรื่องของเรื่องนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ชื่อว่าคุณภูรพัฒน์
ทำเอาหลายคนออกมาวิภาควิจารณ์หนัก
จากนั้นครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ก็นำมาแชร์ต่อเพราะอยากจะจัดให้เลย
แล้วก็ระบุเอาไว้ในเพจของเขานะครับว่า
ทำคอนเทนต์เหรอนี่ทำแบบนี้คิดน้อยไปหรือเปล่า
ถามหน่อยซิว่าคนที่เขามีวุฒิภาวะ

ถามว่าเล่นเนี่ยเล่นว้าวได้เหรอ
ไม่ได้ดิฉันตอบให้ก่อนอ้าวชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วนะคะก็มีไปคอมเมนต์ด้านล่างต่อนะ

ฉันอ่านคอมเมนต์นะคะย้ำแบบนี้นะคะ

บางคนบอกว่าไม่น่าเกิดเป็นคนเลยนะคุณ

งานก็หนักอยู่แล้วมาเจอสิ่งมีชีวิตชนิดนี้อีก

แบบเบา ค่ะ บางคนถึงขั้นถามไปถึงครอบครัวว่าได้สั่งสอนลูกหรือไม่
ขณะที่หลายคนออกมาให้กำลังใจคุณหมอ
จะบอกแบบนี้ไม่ทันแล้วครับ เอาลงไปแล้วนี่นะ
แต่คำว่าดราม่าเนี่ยอธิบายนิดนึงนะคำว่าดราม่าเนี่ยมันจะเกิดจากสิ่งที่ไม่เป็นจริง
แล้วทำให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาแต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นจริงมันไม่ใช่ดราม่า
อ้าว จะทำคลิปทำอะไรเอาให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่าเนาะ เออมันมันไม่ใช่
เรื่องของการไปฉีดวัคซีนเรื่องของขั้นตอนต่างดีกว่า
แต่ทำอย่างนี้มันเป็นภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์เขาด้วย

คุณผู้ชมครับดูคลิปนี้กันหน่อยเสียวสันหลังวาบเลย
ไปซื้อของในร้านขายของชำสุดท้ายเจอสุนัขตัวใหญ่ล็อตไวเลอร์
วิ่งเข้ามาในร้านตั้งสามตัวครับ
อยู่ตรงนู้นสองตัวเนี่ยเห็นไหมมันมาข้างหน้าเห็น
วิ่งมาตั้งสามอะวิ่งมาตั้งสามแล้ว แล้วยังไงสุภัสราถ้าเป็นคุณคุณจะวิ่งไหมเออ
วิ่งค่ะดิฉันวิ่งแน่นอน มีพันหมดพัน วิ่งยังไง
มีพันหมดพันวิ่งสามแล้ววิ่งล่างหรือวิ่งบน
หมายถึงสามตัวเนี่ยถ้ามีเงินพันก็จะจ้างรถแท็กซี่ให้หนีมันไป
โอเคคุณหาทางลงดีเอางี้ สุนัขนะฮะสามตัวเนี่ยเป็นพันล็อตไวเลอร์ฮะ
กรูเข้ามาในร้านขายของชำลูกค้าที่อยู่ในร้านมีหรือจะอยู่
ก็ตัวใครตัวมันสิครับก็ล็อตไวเลอร์ตั้งสามตัวตัวมันเล็กจะที่ไหนอะ
มันไม่ใช่ชิสุนะที่มาถึงแล้วจะ มาเล่นกันไม่ใช่ตัวมันใหญ่ขนาดนี้
ใครเขาก็ไม่อยู่แล้วครับแล้วดูสิครับมันตะกุยตะกายแบบเนี้ยโอ้โหเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นในหมู่บ้านสุขถาวรที่จังหวัดสมุทรสาครครับมีคนให้ข้อมูลนะ
คุณสุภาษารานะว่าเวลาเจ้าของสุนัขทะเลาะกับใครเนี่ย
ก็จะมีเจ้าล็อตไวเลอร์ออกมาไล่กัดคนแบบนี้ไม่รู้ว่าหลุดมาหรือปล่อยมา
แต่ที่เห็นในคลิปมันมีช่วงที่ล็อตไวเลอร์เนี่ยกัดคนมาแล้ว
แล้วก็วิ่งมามาต่อที่ร้านค้าแห่งนี้ครับ
นี่แหละค่ะเขาบอกว่าเจ้าสามตัวนี้ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
ไล่กัดคนอื่นเข้าไปทั่วเลยแล้วไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ที่เจ้าของเนี่ยเขาปล่อยหมาสามตัวนี้ออกมา
โดนกัดกันไปหลายคนแล้วค่ะคุณในหมู่บ้านนะคะชาวบ้านเขาบอก
ครับโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วน่ากลัวจริงนะชาวบ้านเขาเดือดร้อนมาก
แล้วไอ้ล็อตไวเลอร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะ
คือลักษณะของมันมันก็มีความดุร้ายอยู่นะ
ก็คือไม่ดุก็มีแต่ส่วนใหญ่ที่มันดุอะ
อันนี้น่ากลัวเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยออกมานอกบ้าน
โดยไม่มีเจ้าของอยู่ด้วยโอกาสสูงมากที่มันจะไปกัดคนอื่น
ใช่ค่ะแล้วเจ้าล็อตไวเลอร์นี้เขาติดอันดับพันที่
อันดับติดสิบท็อปเทนเลยนะพันธุ์ที่ดุที่สุดในโลก
เอาแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูค่ะดิฉันเชื่อแบบนี้นะ
ก็เลี้ยงดูให้เขาน่ารักเป็นเด็กดีนะลูกนะ
เออ ได้จ้ะได้จ้ะแม่จ๋าเฮ้ย โอ้โหเราเราก็เคิร์มทุกทีเลย
เอางี้คุณผู้ชมฮะไปที่จังหวัดตากกันบ้างเจอกับชายคุ้มข้างคุณสุภาษา
ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งมากนะคะมีทั้งมีดมีทั้งพระ
มือนึงมีพี่มีมีดมีหนึ่งมีขวานเนี่ยนะคะ
วิ่งไล่ฟันชาวบ้านวิ่งไล่ฟันตำรวจตำรวจทำไงล่ะไปเช่ายิงนัดเดียวจบเลย

คือตอนแรกก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกไอ้รู้เรื่องคำสุดท้ายก็คืออะไรรู้ไหม

อบอบแล้วลงไปนอนเลย

หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมพูดคำว่ายิงแล้วหน้ายังยิ้มอยู่เลยคุณพิธีกรทั้งสอง

ปืนไฟฟ้า ที่ตำรวจเขาเอาไว้ควบคุมสถานการณ์นะคะ
เป็นตำรวจสพเมืองตากค่ะไประงับเหตุชายคลุ้มคลั่งนะคะ
เขาก็ต้องใช้ปืนไฟฟ้านี่แหละไปยิงเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์
เพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งไปว่าผู้ชายคนนี้มีทั้งมีดพระมีทั้งขวานเป็นอาวุธ
เดินไปเดินมาอยู่ในซอยหมู่บ้านนี้ค่ะวัดถ้ำ
วัดเขาถ้ำบ้านแพ้หมู่ที่หกตำบลไม้งามอำเภอเมืองตากค่ะ
ตำรวจสายตรวจและกู้ภัยก็เนี่ยมามุงแบบนี้เพื่อที่จะระงับเหตุเห็นไหมคะเนี่ย

คือพอไปที่จุดเกิดเหตุนะครับก็เจอกับคนนี้ชื่อนายเอเป็นนามสมมุติแล้วกัน
อายุสี่สิบปีมีประวัติเคยเสพยาเสพติดจนมีผลต่อสุขภาพจิต
เกิดอาการคุ้มข้างโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่อง
โดยในมือขวาของเขาเนี่ยถือมีดพระเก่าส่วนมือซ้ายถือด้ามขวานเหล็กสนิมเขละ
เรียกได้ว่าอาวุธครบมือเพราะมีสองมือ ใช่ไหมล่ะ มีสองมือ
ซึ่งในตอนนั้นนะครับนายเอโวยวายโวยวายเรียกว่าคุยไม่รู้เรื่อง
แล้วทีนี้ยังไงมารดาซึ่งเป็นหญิงชราวัยหกสิบแปดปีต้องคอยปลอบลูกชายบอก
ลูกเอ้ยใจเย็นลูกเอ้ยใจเย็นแต่ไม่ใจเย็นเลย
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องใช้วิธีการแบบนี้ครับ
วิ่งเข้าใส่เจ้าหน้าที่วิ่งเข้าใส่ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์

ตั้งหลักก่อนแล้วก็ค่อยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ค่อยตีวงล้อมในเอพยายามเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธแต่ถามว่าหยุดไหม
ไม่หยุดไม่มีสติและแถมมีท่าทีคุกคามเจ้าหน้าที่
นี่เห็นไหมคือแม่พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วนะโอ้โหแต่หวาดเสียวจริงอะ
ภาวะคับขันต้องบอกแบบนี้ตำรวจนะครับเขาจำเป็นเนี่ยต้องยิงอย่างนี้
ยิงด้วยปืนไฟฟ้าเพื่อควบคุมสถานการณ์ทำให้ผู้ก่อเหตุถูกช็อต
จนอาวุธมีดพระเล่มยาวแล้วก็ขวานที่ถืออยู่ทั้งสองมือน่ะหลุดลง
ควบคุมเหตุได้แล้วจับกลุ่มตัวได้แล้วส่งไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชเพื่อ
ตรวจรักษาอาการทางจิตเวทต่อไป
ทีนี้ข้อมูลที่ให้ไปตอนเมื่อต้นข่าวนะคะ
เกี่ยวกับปืนไฟฟ้าหรือปืนเทเซอร์เนี่ยมันคืออะไร
ปืนนี้นะคะเข้าประจำการในราชการตำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเขาเอาไว้ใช้ระงับเหตุ
คนส่วนใหญ่จะหยุดยั้งผู้ก่อเหตุที่มีอาการคุ้มคลั่งและยิง
ในบริเวณลำตัวซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อของผู้ก่อเหตุ
หดเกร็งสมองไม่สามารถสั่งงานในร่างกายได้ชั่วคราว
ย้ำว่าใช้เพื่อระงับเหตุเท่านั้น
ใช่ครับเอาล่ะเขาก็จะมียุทธวิธีของเขานะ
แบบนี้แล้วเขาเป็นอาจจะดูเหมือนว่ารุนแรง
แต่ก็เล่าแบบนี้ว่าตำรวจเขาจำเป็นต้องทำแบบนี้จริง
ที่จังหวัดบุรีรำนะครับไปดูความคืบหน้าของหญิงสาววัยสิบหกปีที่ถูก
น้องสาวแฟนเก่ายกพวกทำร้ายนะครับ
เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปเอาไปดูกันหน่อย
ฟังความของทั้งสองข้างนะครับ
รถมารถมา
ย

ไปคลิป
ปล่อยถ้ามึงปล่อยกูเราจบ เออปล่อย ปล่อยกูจบมึงก็ปล่อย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
แล้วมึงจะจบสักทีไหมล่ะ
เออจบแล้วจบเออจบจบจบ ขอโทษกัน ขอโทษกัน เออไปกินเหล้าเองดีกว่า สรุปจบนะแล้วไม่ไม่มีปัญหาอะไรกูอีกนะ อ้าว ขอโทษกัน
เล่าเหรอ คืออย่างนี้ เรื่องของความรุนแรงมันไม่เคยทำให้ปัญหาน่ะ
คลี่คลายหรือจบลงมันมีแต่จะทำให้เรื่องราวมันใหญ่โตขึ้น
มันไม่จบหรอกครับคลิปนี้นะครับ
บอกไว้ก่อนนะมีคนหนึ่งน้องกวางเป็นนามสมมุติแล้วกัน
อายุสิบหกปีเขาบอกว่าเป็นผู้บาดเจ็บนะครับ
สวมเสื้อยืดสีขาวแล้วทับด้วยชุดเอี๊ยมสีแดงเลือดหมู
เขามีปากมีเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงกับน้องเนธ
นี่ก็นามสมมุติเหมือนกันอายุสิบห้าปีอายุใกล้เคียงไล่เลี่ยกัน ที่สวมเสื้อหนาวสีเหลืองกางเกงขาสั้นเขาบอกว่าเป็นน้องสาวของแฟนเก่าที่อยู่ริมถนนตรงเนี้ยคือเป็นเรื่องของเรื่องแบบท้าทายกันแล้วก็ ใช้ความรุนแรงตบตีกันแบบนี้ครับ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ทีนี้จากคลิปนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าน้องกวางเนี่ย
ตบหน้าน้องเนธก่อนอืมทำให้น้องเนธที่มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่กว่าเนี่ย
ตบกลับพัวเลยแล้วก็เกิดการตบตีกันกระชากผมกันชุลมุนเลยคุณผู้ชมทีนี้
โดยมีเพื่อนทั้งสองฝ่ายยืนดูและถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้แต่
ก็อยากให้คุณผู้ชมสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าช่วงที่ถ่ายคลิปเพื่อนเนี่ยก็บอกพอแล้วเหมือนกันนะ
พอหยุดหยุดนะแต่น้องกวางเนี่ยเพลี่ยงพล้ำล้มลงกับพื้น
โดนน้องเนธตบและเนี่ยจุดนี้สำคัญคือไปจับหัวเขาโขกพื้นถนนหลายครั้ง
ดังโป๊กโป๊กโป๊กเลยสุ ดท้ายเพื่อนทั้งคู่ก็ต้องจับแยกกันแล้วก็ขอให้จบเรื่องอะคุณ
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
บนถนนสายนางรองปะคำ ตำบลหนองไทรอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
หลังเกิดเหตุนะพ่อของน้องกวางนะฮะพาลูกสาวที่กำลังเรียนอยู่วิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งเนี่ยเนี่ย
คือบอกว่าน้องกวางเนี่ยได้รับบาดเจ็บศีรษะบวมจากการถูกจับโขกพื้นถนนนี่แหละ
จนต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
หลังจากที่น้องกวางออกจากโรงพยาบาลค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเองกับเพื่อนรวมหกคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปตลาดในตัวเมืองนางรองครับจากนั้นเจอน้องเนธน้องเนธเนี่ยเป็นใคร
เป็นน้องสาวของแฟนเก่าที่เลิกกันไปสามเดือนน้องเนธมากับเพื่อนประมาณสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามเธอมามาหาเรื่องที่ตลาดเธอว่าอย่างนั้นนะ
น้องกวางกับเพื่อนนะครับจึงตัดสินใจขี่รถจักรยายนกลับบ้านนะ
เธอว่าแบบนั้นนะทางฝั่งของน้องกวางนะ
แล้วน้องกวางยังบอกอีกว่ากลุ่มของน้องเนธขี่รถไล่ตาม
และพยายามจะถีบรถของน้องกวางให้ล้มลง
เธอบอกเธอเคราะห์ดีนะที่ประคองรถเอาไว้ได้นะครับ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุถูกน้องเนธจอดรถขวางเอาไว้
แล้วก็ลงมาเคลียร์กันต่อว่ากัน
คือน้องกวางบอกว่าเหตุที่ต้องตบกันเพราะไม่พอใจ
เรื่องของที่น้องกวางเนี่ยเลิกรากับพี่ชายของน้องเนธ
ก็เลยเป็นเหตุอย่างในคลิปนี่แหละครับ
คุณผู้ชมทีมข่าวของเรานั่งคุยกับ น้องกวางเนี่ยนานเลยนะคะ ถ้าหนูคือหนูเลิกกัน
กวางก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกแบบนี้ค่ะ

คือก่อนหน้านี้น้องเนธน่ะเป็นคู่กรณีน่ะ
แชทมาด่าหนูและใช้ถ้อยคำหยาบคาย
แต่ตัวหนูเองก็ไม่ได้ตอบกลับน้องว่าแบบนี้
แต่ทีนี้ไม่ได้ตอบกลับแต่ไปโพสต์อีกโพสต์นึงนะ

ถ้าคนมีการศึกษาเขาคงไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น
และทุกครั้งที่เจอหน้ากันก็บอกว่าอีกฝ่ายนะคะ
เรื่องตลอดพูดจากระแนะกระแหน่
น้องวางยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ไกลเกลี่ยแล้วค่ะ

คือหนูเลิกกันกับพี่ชายเขาค่ะแล้วก็เลยทะเลาะกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือก่อนที่ยังไม่เลิกอะค่ะ

พอเลิกปุ๊บเขาก็มาโพสต์หนูก็โพสต์โพสต์กลับไปกลับมาค่ะ

ไม่เลยค่ะหนูจะบอกว่าถ้าคนมีการศึกษามากพอ
เขาจะไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านหนูโพสต์ประมาณนี้
หนูไม่ได้เอ่ยแบบชื่อเขาเลย
แล้วบางโพสต์ที่หนูโพสต์มันก็ไม่ได้หมายถึงเขา
มาที่อีกฝากฝั่งบ้างนะครับ
น้องเนธอายุสิบห้าปีเธอบอกว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
คู่กรณีเนี่ยเขาเนี่ยนะฮะ
แล้วเธอบอกว่าเรื่องนี้ที่ตบกันเนี่ยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกับที่น้องกวางเลิกกับพี่ชายของเธอ
เธอบอกแบบนี้นี่ชี้ให้ดูเธอก็เจ็บเหมือนกันเนี่ยที่ใบหน้าปากก็แตกเหมือนกันนะฮะ

คุยกันเรื่องโพสต์แวะกันนี่แหละค่ะ

แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับสาเหตุที่ทำร้ายร่างกาย
ก็เขาพูดก็เหมือนแบบมีปากเสียงกันทะเลาะกันแบบ
มีปากเสียงกันแล้วพอที่นี่เขาไม่พอใจนะคะ
ทีนี้เขาก็เดินมาแล้วก็ ซัดหน้าหนู
เอางี้นะต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันว่าโอ้เราก็เป็นฝ่ายถูก
แล้วก็เป็นฝ่ายที่ถูกทำร้ายเหมือนกันทั้งคู่
ก็ไปที่สพแล้วครับพนักงานสอบสวนสพนไซนะครับ
ก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
แต่ถ้าหากไม่สามารถไก่เกลียกันได้ตามกระบวนการ
แล้วก็เอางี้ละกัน ไปเคลียร์กันในชั้นศาล
ว่ากันด้วยกฎหมายต่อไปเป็น เรื่องยาวแน่นอน เออ
ก็ต้องให้ตำรวจจัดการแหละนะไปตามหาเอกสารหลักฐาน
หรือว่าข้อความจากแชทต่างเพราะว่าต่างคนก็ต่างยืนยันว่าถูกนี่นะเนาะ
คือเอางี้ถ้าไก่เกลี่ยไม่ลงตัวแล้วก็ต้องเป็นคดีความอาญากันแล้ว
แล้วก็มันไก่เกลี่ยไม่ได้แล้วนะถ้าไปถึงตรงนั้นนะ
เพราะว่าเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายกันแล้ว เป็นคดีความอาญากันแล้วมันมีแผลเกิดขึ้น
ใช่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามต้นเรื่องเนี่ยใจเย็นเนอะ

คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดชุมพรนะคะลูกติดเหล้าขาวตีแม่
และแม่เนี่ยอายุตั้งแปดสิบปีแล้วนะคะทะเลาะกันเรื่องที่ดินค่ะ
ยังไม่ลงตัวเลยและที่ทะเลาะกันนี่คือแม่กับลูกนะคุณ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่ที่สองค่ะตำบลด่านสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่บ้านของนางมะยุเรศอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
ผู้หญิงที่เป็นฝั่งลูกเนี่ยนะคะที่บอกว่าทำร้ายแม่อายุแปดสิบปี
เนื่องจากพยายามจะเอาที่ดินที่เป็นที่พักอาศัยของตัวเอง
และเป็นที่พักอาศัยของแม่น่ะไปขายทะเลาะกันค่ะ
ทำร้ายร่างกายกันญาติรู้เรื่องนี้ก็เลยไปร้องเรียน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ก็หวั่นแล้วค่ะว่าทะเลาะแบบนี้เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องบานปลายใหญ่โต
เดี๋ยวจะโอ้โหตีหัวกันตีกันหัวร้างข้างแตก
ไปทางฝั่งของผู้ร้องเรียนก่อนนะเขาบอกว่าลูกสาวเนี่ย
กระทำกับผู้เป็นแม่ ทำยังไงบ้างอะ เอากระมัง ที่ซักผ้าอยู่เนี่ย ยังไงคะ
มาครอบหัวจนผู้เป็นแม่เนี่ยล้มลงเลย
นอกจากนี้ยังมีอีกมีอะไรฮะเขาบอกว่าเอาหมอนปิดปากปิดจมูก
หม้อหุงข้าว ตีเข้าที่ศีรษะ และทำร้ายร่างกายอย่างอื่นอีกหลายอย่าง
โอ้โหคนที่ร้องเรียนเขาบอกว่าทนเห็นภาพแบบนั้นไม่ไหว
อะทีนี้ถ้าเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นนะคะ
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายถามทั้งสองฝ่ายเลย
ไปถามฝั่งคุณแม่ก่อนคุณแม่ชื่อว่าคุณพิษสมัย
อายุแปดสิบปียืนยันค่ะว่าถูกทำร้ายร่างกายจริง
ส่วนใหญ่จะทะเลาะกันเป็นเรื่องความขัดแย้งกับลูกสาว
นี่แหละเรื่องของที่ดินที่ลูกสาวจะเอาที่ดินไปขาย
โดยที่แม่เขาบอกว่าแม่ไม่ยินยอมไง
เรื่องของที่ดินนะนางพิสมัยผู้เป็นแม่นะ
อธิบายว่าเรื่องที่ดินเนี่ยตนเนี่ยมีลูกสองคน
หลังจากที่สามีเสียไปก็ทิ้งมรดกทรัพย์สินเป็นบ้านหนึ่งหลัง
ปลูกบนที่ดินกว่าสิบเอ็ดไร่
ต่อมาลูกชายคนโตได้เป็นธุระในการแบ่งที่ดินออกเป็นสองแปลง
แปลงละห้าไร่สามงานแบ่งให้น้องสาวไปห้าไร่สามงาน
จากนั้นลูกชายก็ขายที่ดินแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนลูกสาวครับได้แบ่งขายที่ดินหลังบ้านจำนวนสองไร่
ไปแล้วเนี่ยหนึ่งแปลงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
แล้วก็ได้ประกาศขายที่ดินอีกสองไร่
จนตอนนี้เหลืออยู่แค่หนึ่งไร่สามงานเท่านั้นเองครับ ถ้าไม่ทำร้ายป้าจะไปอยู่บ้านคนอื่นนะป้าไม่หันอยู่ เรื่องมันเกิดมานานขนาดไหนแล้วครับ เกิดมามันมาที่อยู่ทางใต้มาอยู่บ้าน
ปีว่าเลยที่มาอย่างเหลี่ยมแต่ว่ามันมีฮิตเปลี่ยนนะ
พออยู่ไปอยู่ไปก็มีพันธุ์เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่ที่ทะเลาะขู่เห็นว่ามีขู่ฆ่าเนี่ย
มันเป็นเรื่องอะไรครับมันเกิดจากเรื่องอะไรสาเหตุ
เมาหมา เมา เมาพอเมาตั้งทันทีเลย ครับ
ดักนั่นนี่ไม่ใช่แม่
ความบาดหมางเนี่ยมันเกิดจากเรื่องที่ที่ดินที่เอาไปขายอย่างเงี้ยหรอ ใช่

นี่สองไร่นี่ถึงจะค่ายอีสองไร่ที่จะเห็นเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย

อาการอยู่แบบไหน อืมเนี่ยคุณแม่ยืนยันว่าทำร้ายกัน
ขนาดนี้แล้วก็มีปัญหากันขนาดนี้อยู่กันไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ
เอาทีนี้ต้องไปถามฝั่งลูกบ้างนะ
ไปถามฝั่งลูกบ้างว่าทำร้ายแม่จริงหรือเปล่า
ชื่อว่าคุณมยุเรศอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
ลูกนี่ยืนยันแบบนี้ ไม่ได้ทำร้ายแม่และแถมโชว์ให้ทีมข่าวเราดูด้ว ยังไงครับ
โชว์หม้อหุงข้าวบอกว่าเนี่ยใช้ทุบหัวเนี่ยบอกคุณนักข่าว
ถ้าฉันเนี่ยใช้หม้อใบเนี้ยทุบหัวแม่จริงทำไมหม้อมันบุบน้อยจังอธิบายแบบเนี้ย เออ
และพร้อมทั้งพาไปเดินดูที่ดินที่บอกว่าตัวเองจะขาย
เธอบอกยืนยันอีกว่าไม่ใช่ที่ดินที่เป็นส่วนบ้านพักอาศัยอย่างที่แม่คิด
คือแม่คิดว่าถ้าขายไปแล้วบ้านจะไปอยู่ไหนแต่เธอบอกว่าไม่ได้ขายตรงที่มีบ้านขายตรงอื่นไง
แล้วก็ยอมรับนะว่าไอ้ที่ดินสองไร่ที่จะขายเนี่ยเป็นที่ดินที่ตัวเองเนี่ยอยากจะขายจริงเพราะจะเอาเงินมาซ่อมบ้านค่ะ
ไม่ได้ทำร้ายค่ะแกหาว่าน้องถีบแกต้นขวาข้างขวาเลือดไหลเลย หนูยอมให้พี่มาถีบหนูนะ ว่าเลือดไหลไหม ไม่ได้ทำไม่ได้ทำร้ายค่ะ ไม่ได้ดื่มก็เหมือนพวกพี่ทั่วไปบางครั้งก็มีการดื่มเบียร์สังสรรค์กันเพื่อนมั่งนิดหน่อยเล็ก แต่แต่แต่แต่จริงๆเราไม่ได้ทำร้าย ดื่มสุราไหม

ไม่ใช่หัวหัวคนไม่ใช่คอนกรีตอะ

แล้วค่ะแล้วหลังจากนี้เนี่ยที่ดินที่เหลืออยู่เนี่ยยัง

โอ้โหก็ประมาณนี้แหละ
มีการบอกให้นักข่าวของเราลองเอาทุบหัวพี่ไหม

ต่อให้ทุบแรงเนี่ยมันก็บุบนิดเดียว
คือต้องพิสูจน์เหรอ ไม่ต้องพิสูจน์

แต่เรื่องของเรื่องความขัดแย้งระหว่างแม่กับลูกเนี่ย

เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่แล้วกันเนาะแบบบอกแบบนี้เนาะ

เพราะว่าสิบล้อเผาหักแต่ว่าไม่ได้จอดอยู่ข้างทาง
ยังขับต่อสภาพน่ากลัวแบบนี้ครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว แน่นอนว่ะ ว้ายไม่ไหวพลดูดิดูดิดูดิอย่าตะอย่าจออย่าจอ
โอ้โหสะบัดไปสะบัดมาน่ากลัวจริงเลยอะ

คุณดูสภาพการจราจรตอนนั้นนะ

ใช่ โอ้โหแล้วคันหนึ่งไปแล้วคันหนึ่งไปแล้ว

ถึงทำให้รถเป็นแบบนี้ มันชำรุดเลอะเยอะเลยคุณผู้ชม ยังไงยังไง
เบรกสะบัดคัดเสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จ สตาร์ทพัง

ไม่ไม่ไม่ดิฉันว่าไม่ต้องซ่อม
ไม่ต้องเอาออกมาใช้อีกเลยจะดีกว่า

เก็บไปเลย เก็บไปเลยแหมท่องมาตั้งนาน

เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย

ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

น้องดาวสุพัสราของพี่ สายแดนสายแดน

ใช่ใช่สายแดนแดนพ่อระหว่างพ่อกับลูก

โหเอาน้อง

จะได้อ่านไหมข่าวเฮ้เฮ้

เรานี่มันแก๊งหน้าห้าง หน้าห้าง หน้าห้างหน้าห้าง

ลำโพงซ้ายเจอข่อยลำโพงซ้ายเด้อสู

เอาเป็นพ่อลูก เอาดู เอาเป็นพ่อลูกกัน
หนึ่งเอาเป็นพ่อลูกเขาแข่งกันแดนนะคะ

ลูกนะไม่ได้คุณพ่อมาก็ได้แม่มา

ได้ทั้งพ่อทั้งแม่มานั่นแหละนะ

เอาไปดูเรื่องของ
รสชาติของความหวานมันของความรัก

ของแม่แล้วก็ลูกครับ

จุ๊บกันทีลูกเนี่ยนะถึงกับสำลักความรักออกมาเลยเหรอ
ดูอาการลูกนะ หอมแก้ม อุ้ยพอเจอปากเท่านั้นแหละเวะเวะ ดูดู หอมแก้ม
ผมผมขออยู่ข้างคุณแม่อย่าไปอย่าไปหวั่นไหวอย่าไปกลัวลูกเขาแค่สำลักความรักออกมาเท่านั้นเอง
จุ๊บนิดเดียวส่งความรักนิดเดียว
คงจะเป็นความรักที่มีปูปลาร้าอยู่ในนั้นนะฮะ
แม่อยากให้ลูกทานของที่มีประโยชน์ ปูปลาร้ามันมีแคลเซียม
เป็นความรักที่นัวมาก นัวมาก ตุมาก เอาเหรอเหรอเหรอ อย่าไปพูดอย่างนั้น
ความรักก็คือความรักแหละนะคะ อะคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเนี่ยเวลาเรานะฮะ
ตั้งใจเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนนะเพราะคุณครูบางทีเขาก็ดุนะ
ลองดูคุณครูคนนี้ทำไมเขาถึงได้ดุขนาดนี้ครับเนี่ย
สวัสดีนักเรียนทั้งหลายในห้องวิชา
ภาษาไทย วันนี้ครู จะมาอ่านภาษาไทย แต่ก่อนจะไปเด็กหญิงขนุนเธอหยุด ไม่งั้นครูจะเคี่ยนเธอ ไม่งั้นครูจะเคี่ยนเธอ โอ้ย
เครียดแล้วเหรอคุณครู น่ากลัวจังเลย
ถามคำเดียวคุยกับเขารู้เรื่องเลยนะ
น้องขนุนไม่รู้เรื่องบอกให้หยุดยังไม่หยุดเลย

น่ารักครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาทักทายพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ

และจะให้ดูเรื่องของคำถามบางคำถามที่พูดขึ้นมาว่า

ฉันไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นยังไง

พอรู้เรื่องนี้ขึ้นมาต้องรีบไปถามแฟน ทำงี้

ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คนเป็นคู่รักกันบางทีมันก็มีปัญหาบางอย่างนะ

บอกว่าเธอเนี่ยช่างไม่เหมือนผู้ชายอื่นทั่วไป

ลองไปถามดูถ้าลองถามดูแล้ว
เขาจะมีอาการแบบนี้หรือเปล่าฮะ
มีคนอื่นครับผมจับได้ในแชทเมื่อกี้นะครับ

เธอ เธอ

ไม่ต้องพูดแล้วค่ะถ้าจะเห็นจังขนาดนี้ค่ะ
มันเหมือนตรงไหนล่ะคะ

ใช่ หมดเวลาของรายการของเราซะแล้ว

ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ